ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่คุณหมอเขาออกมาเตือนภัยกันหน่อย
คุณผู้หญิงที่ชอบการไปต่อเล็บไม่ใช่แค่ทาเล็บธรรมดา
เขาจะต่อด้วย เป็นเหมือนอะคลิลิกแล้วก็มีต้องมีกาวสำหรับการต่อเล็บ
แล้วก็แปะเข้าไป แต่ก่อนจะแปะเข้าไปมันก็ต้องตัดต้องแต่งต้อง
แต่งเล็บแต่ตัดหนังอะไรแบบนี้
ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยฮะเขาไปหาหมอไปต่อเล็บมาคุณเขียนมาสอน
โอ้โหอยู่ดีไม่รู้อะไรเกิดขึ้นเนี่ยแผลติดเชื้อลามเข้าไปอย่างนี้เลยอะเนี่ย
บวมแดงช้ำแบบเห็นแล้วเสียว

เดี๋ยวฟังนะว่าคุณหมอบอกว่าเกิดจากอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้หญิงด้วยนะฮะจะได้ระวังกันทั้งคนทำแล้วก็คนทำให้เขาด้วย

นายแพทย์อารักษ์วงวรชาติท่านเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลศรีชน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นผู้โพสต์ภาพนี้
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่านี่เป็นผู้ที่ไปตัดแต่งเล็บที่ร้านเสริมสวยนะครับ
แล้วติดเชื้อที่นิ้วหัวแม่มือลามเข้าข้อกระดูกเสี่ยงนิ้วพิการและอักเสบเรื้อรัง
คนไข้เป็นผู้หญิงอายุสามสิบห้าปียี่สิบวันก่อนไปทำเล็บที่ร้านเสริมสวย
แล้วที่ร้านก็ขูดร่องเล็บ และตัดแต่งต่อเล็บให้แล้วก็ติด ด้วยกาวร้อนตราช้างเป็นการต่อเล็บปลอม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

นิ้วโป้งเนี่ยฮะนิ้วหัวแม่มือบวมแดง
นี่โอ้โห มันเปล่ง น่ากลัวมากเลย

คือมันเปล่งขนาดนี้เลยนะแล้วรู้สึกร้อนลามจากปลายนิ้วไปถึงโคนนิ้ว

จึงตัดสินใจถึงตอนนี้นะถึงตัดสินใจ

ทีนี้ตอนดึงเล็บปลอมออกนะคุณเขียนมาสอน
เดี๋ยวดูภาพที่เห็นตรงหัวที่มันเป็นเนื้อหลุดอะท่านผู้ชม
ตอนที่ดึงเล็บปลอมออกเนื้อเยื่อขอบเล็บมันหลุดออกมาด้วย
คือผู้หญิงคนนี้บอกว่าปวดจนแบบทนไม่ไหว
ต้องมาหาหมอ พอมาหาหมอหมอส่งไปเอ็กซอเรย์
พบว่ากระดูกนิ้วหัวแม่มือส่วนปลายมันเริ่มกร่อนเลยอะ ค่ะ

ตรงนี้ที่ดึงเล็บปลอมออกอะเนี่ยเนื้อหลุดออกมาด้วย
ใช่ต้องผ่าตัดเลยให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือด
รักษาอยู่หลายวันเสียเงินไปเป็นหมื่นนะครับ
แล้วยังมีโอกาสเสี่ยงพิการงอนิ้วหัวแม่มือไม่ได้ด้วยนะ
ยังไม่รู้ว่าถ้าหายดีจะงอนิ้วหัวแม่มือได้หรือเปล่า
จากการแต่งเล็บพวกนี้ต้องระวังคุณหมอบอกเครื่องมืออาจไม่สะอาด
ผ่านการใช้งานมาหลายหลายคนแล้วไม่ได้ทำความสะอาด
ฆ่าเชื้อซึ่งนำมาซึ่งการติดเชื้อได้
ใช่เวลาทำเล็บก็จะมีแบบตัดหนัง
หนังแข็งขอบรอบเล็บอะค่ะแต่บางทีตัดพลาดแล้วเลือดออกไง
แล้วก็บางทีใช้กันไกลอันเดิมซ้ำกับหลายคนไม่ทำความสะอาด
บางคนเลือดออกไม่รู้ติดเชื้ออะไรมาบ้างอย่างนี้

ต่อให้ทำความสะอาดเอาแอลกอฮอลอะไรเช็ดมันก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ
คุณหมออารักษ์ก็โพสต์เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ เตือนกัน
คนก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยนะครับว่าโอ้โหมันน่ากลัวจริง
เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณหมอให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ที่แต่งเล็บก็มีการเซาะเอาด้านข้างของเล็บเนี่ยออก หลังจากนั้นก็คงจะมีการเริ่มติดเชื้อสามวันต่อมาแต่ว่าคนไข้ก็ คงจะทนไปเรื่อยๆทานยาแก้ปวดบ้างแก้อักเสบบ้าง แล้วก็ทอดระยะไป จนกระทั่ง มีไข้บวม นะครับ
อักเสบมากแล้วก็มีอาการปวดมากจึงมาพบแพทย์นะ
มันเป็นลักษณะเหมือนกับมีการติดเชื้อแล้วก็ผุกร่อนแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาก็มีความซับซ้อนมากต้องให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำหลายวัน
แล้วก็เอาคนไข้ไปผ่าตัดนะครับคนไข้อาการดีขึ้น แต่เราก็ประเมินได้ว่า
ข้อที่มีการอักเสบเนี่ยก็คงจะไม่สมบูรณ์เหมือนปกตินะครับ
คงจะมีลักษณะของข้อติดแข็ง แล้วก็ใช้งานไม่เหมือนเดิม
ทีนี้ลองไปดูร้านทำเล็บหน่อยแล้วกันทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปถามร้านทำเล็บเอาแถวทาวินทาวน์ในกรุงเทพเนี่ย
ไม่ใช่ร้านที่เขาทำให้กับคนที่เขามือจนต้องไปหาหมอนะ
ส่งติไปทำเล็บเหรอ ให้ติไปถาม ไม่รู้ว่าจะทำให้ติหรือเปล่าเนี่ย
ก็เจอกับคนที่เป็นช่างทำเล็บประจำร้าน
เขาทำเห็นไหมติกลับมานี่เล็บแดงเลยหรือเปล่าไม่รู้
เสียตะใบไปกี่อันเนี่ยฝนเข้าหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณหมอเปิดเผยที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
น่าจะเกิดจากอุปกรณ์ที่ใช้ตัดแต่งทำเล็บที่ไม่มีการฆ่าเชื้อโรค
แล้วก็การ ที่ใช้ที่ติดเล็บเนี่ย ไม่ใช่กาวสำหรับต่อเล็บ
เขาจะฆ่าเชื้อก่อนหลัง
จากนั้นการต่อเล็บ พี วี ซี น้องเขาแนะนำว่าถ้าจะต่อนะพี่ติต้องต่อไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ หมายถึงหนึ่งอาทิตย์ก็ต้องเอาออกใช่ไหม ค่ะ

บางคนเอาให้คุ้มเหรอใช่ไหม

แบบเป็นเดือนอย่างนี้ใช่ไหม

หากเกินจะมีผลเสียกับเล็บ
ที่ช่างเขาแนะนำไว้นะฮะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นจากการอุปกรณ์ไม่ได้ทำความสะอาดมากกว่านะคะอาจจะใช้มาหลายๆคนแล้วก็ไม่ได้ฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะพอเราไปตัดหนังลูกค้าสมมุติเผื่อตัดหนังพลาดเป็นแผลเป็นแผลปุ๊บ อุปกรณ์ที่มีเชื้ออยู่แล้วอาจจะทำให้การอักเสบได้แล้วอาจจะลุกลามอะค่ะสมมุติคนแบบน้ำหนองน้ำหนองไม่ดีเลือดลมไม่ดีแล้วแบบเป็นแบบเบาหวงเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เสี่ยงการติดเชื้อแผลเน่า

ไอน้ำมาอยู่ในซอกเล็บอย่างนี้ค่ะ

อ่ามันก็เป็นเชื้อราไงคะ

นี่น้องเขาก็บอกติว่า
อุปกรณ์ร้านหนูเนี่ยสะอาดมาก เพราะนิ้วพี่สกปรกมากดูแล้วไม่คุ้มค่าอุปกรณ์หนูแน่ หนูก็เลยไม่ทำให้พี่ติดีกว่า

ก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ตกใจ

เลือกร้านที่คิดว่าปลอดภัยสะอาด

จริงเราควรจะเลือกร้านที่มันได้มาตรฐานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่แบบเขาดูแล้วว่าแบบ

จะแบบไปร้านที่แบบมันไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ต้องดูร้านที่มันได้มาตรฐานแล้วก็ใช้ของที่มันมีคุณภาพด้วย

ที่มันทำแล้วแบบมันน่าจะไม่เป็น
ค่ะประมาณนั้น อืมนี่เขาเรียกภัยใกล้ตัวต้องเตือนกันไว้